ท่านผู้ชมครับมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ

อยู่ดีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ก็ถอยมาชนนะฮะ

ก็ยืนอยู่นะครับที่ถนนนะฮะ

ชนแล้วก็ขับคล่อมไปเลยแบบนี้

แล้วก็เดินหน้าไป

ไม่ใช่ฮะไปเลยครับ

แล้วก็ย้อนไปนะครับ
นี่เป็นวินาทีชีวิตเลยนะ

ผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ

คือเขาก็เดินเดิน

เป็นวินาทีชีวิตจริงนะครับ

ถูกเอามาแชร์ในสังคมออนไลน์นะครับ
พร้อมกับระบุข้อความว่าคนแปลกหน้าที่อยากเจอสุด
ไม่เกี่ยวกับทีมหมูป่านะ อยากเจอแล้วเกินคนขับรถเนี่ย
ทำไม ถึงไม่ไม่สนใจใยดีจะช่วยเหลือเขาเลยเกิดเขาเป็นอะไรมากกว่านี้จะทำยังไงเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หลังวัดบ้านสร้างที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ผู้หญิงที่ถูกชนเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับแล้วคนขับรถไม่ลงมารับผิดชอบไม่ดูอะไรเลยครับ
หนีออกไปอย่างหน้าตาเฉยถ้าเขาเป็นอะไรมากกว่านี้ขึ้นมาจะทำยังไง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปตามหาจนเจอนะครับสำหรับผู้เสียหาย
ชื่อว่านางสาวศรีประพาแนวบรรทัศน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมีบ้านอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
วันนั้นเนี่ยคุณศรีประพาบอกว่า ก็บาดเจ็บต้องเย็บไปสี่เข็มนะ
มีแผลที่มือซ้ายที่แตกนะครับมีรอยบวมช้ำที่หัวเข่าด้านซ้ายด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันอังคารที่ผ่านมา กำลังเดินไปทำธุระบนถนนตามปกติ
จู่รู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่ข้างหลังแล้วก็ล้มลงไป
นอนกองที่พื้นมารู้ตัวอีกทีก็คือ อยู่ใต้ท้องรถกระบะนะครับ
แล้วรถกระบะก็ขับเดินหน้าไปแล้วก็ไปกลับรถแล้วก็ขับผ่านตัวเธอไปเลย
ไม่ยอมลงมาดูเลยว่าเธอเป็นยังไงบ้าง ทำเหมือนกับเธอเป็นหมาเป็นแมวอะ
คือคุณศรีประพาบอกว่าหมาแมวที่มันถูกรถชนนะ คนขับรถยังลงมาดูนะ

เธอนี่เป็นคนนะคนขับรถไม่ลงมาดูไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับ
คนที่เห็นเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
แล้วเธอก็กลับบ้านไปไปหาลูกชายให้ลูกชายพาส่งโรงพยาบาล
คือถ้าถามว่าจะโกรธจะเกลียดคนขับรถกระบะไหม
คุณศรีประพาบอกว่าก็ไม่โกรธไม่เกลียดหรอกนะแต่ ก็ถือว่าไม่มีน้ำใจ
ขณะนี้เวลาเดินถนนเนี่ยระแวงหมดแล้วกลัวจะถูกรถชนนะครับ

เข้าไปในท้องรถก็เลยไปนอนหงายในท้องรถ เนี่ยแต่ที่ไม่ตายก็บุญแล้ว

คือป้าไม่ชอบอย่างว่าเขาไม่มีน้ำใจกับคน
เราเป็นมนุษย์ด้วยกันบางคนเขาชนหมาเขายังต้องมาดูว่าเออไอ้นี่มันตายไหม
แล้วแค่คนแล้วคนแก่ๆเดินเนี่ย
แล้วเองมาชนข้านะข้าไม่ไปชนเอง
เองไปชนอะไรใครเขาน่ะเองดูเขาหน่อย
เผื่อเขาจะตายเขาจะได้ไม่ตายแบบนี้
เหมือนเราก็โกรธแต่ว่าเราก็ว่าถ้าเองเนี่ยอย่าให้เองทำตัวประพฤติแบบนี้
โกรธไม่โกรธเขาคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีน้ำใจเท่านั้น
ถ้าป้าไม่มีคนเดินผ่านมาป้าก็ต้องนั่งแจ๊ะแม่อยู่นะ

ก็แค่นั้นลูกเราไม่ได้ไปโกรธแค้นอะไรเขาหรอก นี่

แล้วคุณป้าเขาก็ไม่ได้ไปเดินกลางถนนนะ

แล้วก็มันไม่ได้มืดไม่ได้อะไรเสื้อก็สีสว่าง

ทีแรกผมเรียกคุณศรีประพาอยู่ก่อน
เพราะรอฟังว่าคุณป้าจะเรียกตัวคุณป้าว่ายังไง

อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วไงจะคุณยายหรือคุณป้าดี

คุณป้าเรียกตัวเองว่าป้าแล้วก็เรียกคุณป้าศรีประพา

ก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับบาดเจ็บเล็กน้อย
เรื่องของคดีความในการติดตามตัวคนที่ก่อเหตุนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสุภสิทธิ์สุดาเดช

ท้องที่สพบางปะอินนะครับ

กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมด้วย

เพื่อจะตามเส้นทางของรถกระบะคันที่ก่อเหตุ

หมายเลขทะเบียนชัดด้วยนะครับ
ต้นเท่าที่เห็นก็คือรถกระบะสีเขียวนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวก

ก็คาดว่าอาจจะเป็นรถที่ตระเวนหาห้องเช่า

มีข้าวของเครื่องใช้อยู่เต็มท้ายรถเลย

ก็คือขับรถประมาทเฉียวชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

คือถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิดของเนี่ยเต็มท้ายรถ

กระจกข้างไม่ได้มองกระจกหลัง

แล้วเอาของมาใส่เต็มจนบังกระจกมองหลังอย่างนี้

แต่ชนเสร็จแล้วคุณช่วยเนี่ยมันก็อีก

ก็เห็นว่าคุณป้านั่งกองอยู่กับพื้นลุกไม่ขึ้นเนี่ย

ที่คุณป้าบอกถ้าตามตัวให้เจอก็ต้องถามว่า

คุณคิดว่าอะไรคุณเหยียบกองไม้เหรอ